ว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ธนาคารไปยึดบ้านผิดหลังค่ะ

ยึดบ้านเพื่อขายทอดตลาดผิดหลัง
ไปติดป้ายหน้าบ้านเขาให้พนักงานรับเหมาที่ไปปรับปรุงตกแต่งบ้าน
รีโนเวทบ้านเตรียมขายท่อตลาดไปรื้อบ้านแต่งบ้านใหม่หมดเลย
มันมีแบบนี้เกิดขึ้นจริงธนาคารยอมรับแล้วนะคะว่าผิดบ้านจริงนะคะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ปทุมธานีมอบให้กับผู้เสียหาย
เอาไว้เป็นหลักฐาน บอกแปลกใจมากครับ
เห็นคนของธนาคารเข้าไปตัดต้นไม้เข้าไปรื้อทรัพย์สินในบ้าน
สินบางอย่างลื้อออกมาแล้วเผาทิ้งเลยนะคุณผู้ชม เผาทิ้งนะคะ
อันนี้ต้นไม้ เนี่ยไปตัดต้นไม้ไปรื้อกันศาสตร์ไปทาสีรั้วทำบ้านใหม่หมดเลย ครับ
แล้วก็มีป้ายไปติดหน้าบ้านว่าขายขายท่อตลาด อ่า นี่นะคะ
แบบนี้ค่ะคือจะมีรหัสทรัพย์สินมีบ้านเลขที่มีอะไรชัดเจน
แต่คุณผู้ชมคะบ้านเลขที่ไม่ใช่บ้านหลังนี้นะผิดหลังนะ
เดี๋ยวค่อยดูไปค่ะคือเจ้าของบ้านบอกว่าพอมาสำรวจดูเนี่ยนะ
ประตูบ้านถูกล็อกด้วยกุญแจของธนาคารนะคะก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
ภาพนี้ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.ลาดหลุมแก้วแล้วก็ร้องเรียนผ่านเพจทนายคู่ใจของทนายรณรงค์แก้วเพชร
ว่าเรื่องแบบนี้มันมีด้วยเหรอยึดบ้านผิดหลังเนี่ยนะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับเจ้าของบ้านที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
นางกาญจนาและนายสมเกียจเป็นสามีภรรยาเขาเล่าให้ฟังว่า
นี่เห็นไหมกุญแจของธนาคารล็อกบ้านเขา
เขามีบ้านสองหลัง มีบ้านที่นนทบุรีหลังนึง ครับ
ปฐุมธานีก็คือหลังที่เกิดเหตุอีกหลังนึงแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่นนทบุรี

มา ห้ากันยายนมีผู้รับเหมาจากธนาคารไปติดป้ายหน้าบ้านว่าเป็นทรัพย์สินของธนาคารจะขายท่อตลาด
แล้วก็เข้าไปรีโนเวทบ้านเขาเลยรื้อของในบ้านทาสีผนังและตัวบ้าน
เจ้าของบ้านไม่รู้เรื่องเลยนะคะเพราะว่าอยู่บ้านอีกหลังไงคะที่นนทบุรี
และเพื่อนบ้านก็ไม่ได้บอกเพื่อนบ้านก็คงไม่กล้าพูดก็นึกว่าถูกยึดบ้านจริง
กลัวจะอายกลัวจะอะไรไม่กล้าโทรถาม
ก็มาทำขนาดนี้เขาก็คงคิดว่าโอ้สงสัยใช่แล้วล่ะ
ใช่เพื่อนบ้านไม่กล้าโทรถามค่ะแต่พอเขารู้เรื่องก็กลับมาที่บ้านเข่าสุดเลย
อดกับลูกชายร้องไห้เลยนะคะ ของในบ้านหายไปหมดเลยอะ ครับ โอ้โห
ด้านนอกเนี่ยต้นไม้โดนตัดสีบ้านอะไรโอ้โหทำใหม่หมดเลยอะ
เขาก็เลยพยายามติดต่อกับธนาคาร
กันยายนมีทนายความของธนาคารติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวไปคุยกันนะ
เจรจากลายเกลี่ยกันนะที่โรงพัก
แต่ผู้เสียหายบอกว่ามันแปลกใจอยู่นิดนึง
ตัวแทนของธนาคารแห่งนี้เหมือนกับว่าตั้งใจใส่เสื้อกลับด้าน
เพื่อไม่ให้เห็นโลโก้ของธนาคารหรือเปล่า
ตอนที่มาเจรจาเหรอ มาเจรจาแบบใส่เสื้อกลับด้านค่ะ อ่า
มามอบกระเช้าให้ แต่ไม่ขอโทษ ไม่ชี้แจง ครับ อืม
พูดแค่ว่าอ๋อของของคุณบางชิ้นเนี่ยยังอยู่นะ
เจ้าของบ้านมารับกับทางธนาคารกลับไปได้เลยนะ อืม แค่เนี้ยค่ะ
แต่ไม่ขอโทษแล้วก็ไม่ชี้แจงอะไรด้วยครับ
ยี่สิบเก้ากันยายนนะคะมีหนังสือจากธนาคารส่งไปที่บ้าน
เป็นหนังสือขอคืนของที่ธนาคารเก็บเอาไว้ซึ่งเนื้อหาในกระดาษไม่มีคำขอโทษด้วย
ไม่มีการแสดงความรับผิดชอบอะไรด้วยก็เลยต้องมาขอความเป็นธรรมกับทนายรณรงค์
อันนี้คือของที่โดนรื้อไป แต่มันไม่ใช่แค่ของที่มันเป็นทรัพย์สิน แอร์ก็ถอด
มูลค่าทางเงินนะคะมันมีบางอย่างที่มีมูลค่าทางใจด้วยนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่าสะเทือนใจมากของสะสม ของเล่นที่ภรรยากับลูกชายตอนเด็ก ครับ
ทำกันเอาไว้สะสมเอาไว้มันมีมูลค่าทางใจอะค่ะ อืม
ถูกทิ้งเป็นขยะ ถูกเอาไปเผาทิ้งหมดแล้วอะ โอ้โห
อันนี้มันประเมินราคาเป็นตัวเงินไม่ได้นะคะ อืม
ทราบจนบ้านตรงข้ามเพื่อนบ้านโทรไปบอก
เขาเช็คกับแบงค์ชัวร์แล้วว่าผิด เขาถึงติดต่อเราไป
เพราะตอนแรกเขาก็กลัวว่าเราจะติดขายจริงเราก็ติดต่อ
แล้วก็เลยไปที่นัดเจอกันที่สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจแล้วก็มีนิติกรแล้วก็ทนายเขามา
ก็เจอปุ๊บก็จะให้กระเช้าก่อนเลย แล้วจะคืนของอย่างเดียว
พอเราพูดไปเงื่อนไขไปเขาก็เงียบไป
จนจนเราติดต่อไปอีกฮะแล้วก็เป็นหนังสือมาอีกว่าจะคืนของอีก
นั่นแหละครับแล้วก็เลยเป็นที่มาเนี่ยเลยก็เลย
ให้จากนั้นก็เนี่ยทนายรณรงค์นัดคุยกันแล้วเอาเอกสารให้ดู
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยมีเอกสารของธนาคารมาแบบนี้
อันนี้คือลิสต์สิ่งของที่บอกว่าจะคืนของ

ที่ผู้รับเหมาเขาเก็บไปแล้วแบงค์ก็เก็บไว้ให้ก่อน

แต่บางอย่างก็เผาไปอันนี้คือสิ่งที่ยังเหลืออยู่

เดี๋ยวลองไปดูหน่อยนะคะป้ายธนาคารไม่มีแล้วที่หน้าบ้าน
ไม่ขายแล้วนะตอนนี้ไม่ขายท่อตลาดแล้ว
เพราะผิดหลัง แม่กุญแจของธนาคารก็เอาออกไปบางส่วนแล้วนะคะ

ทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนบ้านของผู้เสียหายค่ะ
คุณวรสวงนะคะต้องขอบคุณเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าก่อนหน้าที่ผู้รับเหมาจะมารีโนเวทบ้านนะคะ
มีตัวแทนของธนาคารคนนึงเอาป้ายไปติดหน้าบ้าน
ติดอยู่สักเกือบเดือนค่ะแล้วก็มีผู้รับเหมาเข้าไปทำในบ้าน
ผู้รับเหมาจะมีสองชุดคือทำด้านในบ้านกับภายนอกบ้าน

ผู้รับเหมาตอนมาทำมารีโนเวทเนี่ยอยู่กินอะไรกันในบ้านหลังนี้เลยนะ

ก็ตามสไตล์ผู้รับเหมาเขาก็จะให้ช่างก่อสร้างเขา

แต่เพื่อนบ้านสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าบ้านโดนยึด เขาไม่ตัดน้ำตัดไฟเหรออืม
เพราะเขาก็ต้องตัดไปก่อนแล้วก็ให้เจ้าของใหม่มาขอน้ำไฟใหม่
ก็ทำไมผู้รับเหมาอยู่กินนอนอะไรกันในบ้านได้เป็นสัปดาห์
แต่เธอบอกว่าเอ๊ะหรือยังไงดีหรือโดนยึดจริง
สงสัยค่ะเพื่อนบ้านสงสัยเลยเดินไปอ่านป้ายที่ติดหน้าบ้าน ครับ
อย่างที่ให้คุณผู้ชมดูป้ายตั้งแต่ต้นจะบอกบ้านเลขที่เอาไว้ใช่ไหมคะ เนี่ย อ่า

พอเพื่อนบ้านไปดูอ้าว บ้านเลขที่มันผิดนะ

คือบ้านเลขที่ที่อยู่ในป้ายกับบ้านเลขที่ของบ้านหลังนี้มันไม่ตรงกัน
เขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันเขาจะรู้ว่าหลังไหนเลขที่เท่าไ
ใช่ค่ะคือบ้านถัดกันไปสามหลังอะค่ะ
คือบ้านที่ต้องโดนยึดจริงกับบ้านของผู้เสียหายค่ะ

อันนี้ก็เลยเริ่มเอกใจแล้วว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะใช่แล้วนะ
มันน่าจะมีอะไรผิดพลาดนะก็เลยโทรบอกเจ้าของบ้าน
ก็เลยรู้ว่าธนาคารมายึดบ้านผิดหลังมันต้องถัดไปสามหลังค่ะ

เจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าคือเพิ่งมารู้ว่าธนาคารยึดบ้านผิดหลัง
รับว่าทำธุรกรรมกับธนาคารนี้อยู่นะ
ก็อยู่ในขั้นตอนของการเจรจากันนะคะ

ใช่ค่ะเจ้าของบ้านบอกว่าเธอก็เพิ่งมารู้ว่าธนาคารไปติดป้ายบ้านเพื่อนบ้าน

ใช่ เธอบอกจริงในส่วนของบ้านเธอที่จะต้องโดนยึดอยู่ในขั้นตอนการเจรจากัน

เธอเลยบอกว่างงเหมือนกันนะงงเหมือนกันงงจริง
ถ้าติดป้ายถูกหลัง มาติดที่บ้านเธอที่จะโดนยึดจริงๆป่านนี้ อ่า
ต้องย้ายออกจากบ้านไปแล้วนี่เธอยังอยู่ที่บ้านนะคะ
เพราะความจริงบ้านเธอเนี่ยเขาจะขายท่อตลาด
เธอเลยงงบอกว่าอ้าวก็อยู่ระหว่างเจรจาแล้วยังไง
เธอก็ยังอยู่บ้านปกติยังไม่ได้ยังไม่ได้ย้ายออกเลยอะ
ไปฟังเจ้าของบ้านหลังที่จะต้องโดนยึดจริงอะค่ะ
แต่พี่ไม่รู้วันนี้ว่าคือผิดหลังจริงต้องเป็นหลังพี่

ซึ่งการมาที่เขามาธนาคารมาปักป้ายในวันนั้น
มัน ทำให้พี่ต้องไปติดต่อธนาคารและทำให้พี่กำลังอยู่ในช่วงที่ ค่ะ
เจรจาแล้วธนาคารก็ช่วยเหลือพี่เป็นอย่างดี
ก็เป็นความโชคดีที่เราเข้าไปเร็ว
ถ้าไปถึงจุดนั้นก็คือเขาก็ต้องให้เราออกไปที่อื่นแล้วแหละ
แต่ตอนนี้พอพี่ไปติดต่อก่อนเนี่ยมันก็เกิดการที่เราแก้ปัญหาได้ก่อน
โชคดีมาก แต่แต่พี่เขาก็คงเดี๋ยวคงจะดำเนินการแก้ไขกันได้ค่ะ
ทางทางฝั่งนู้นเนอะทางบ้านพี่เขาน่ะ
พี่ว่ามันก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่ว่าพี่ว่าปัญหาต่างเนี่ย
ถ้ามันจะทำให้มันถูกต้องก็ไม่น่ามีปัญหาค่ะ
นายรณรงค์แก้วเพชรก็เลยบอกว่าขั้นตอนการเข้ายึดทรัพย์หรือว่ายึดบ้านเนี่ย
ต้องทำตามคำสั่งสารนะคะแล้วก็จะมีข้อมูลระบุเอาไว้ชัดเจน
บ้านเลขที่เท่าไหร่ที่ดินแปลงไหน
ทนายรณรงค์บอกงงเลย งงกระบวนการทำงานของธนาคารแห่งนี้อืม
อยากให้ธนาคารออกมาชี้แจงเพราะว่าจะพาผู้เสียหายไปแจ้งความนะคะ
หลายข้อหาเลยค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะว่า
แบบนี้มันบุกรุกนะมันทำให้เสียทรัพย์นะ
จริงนะคะทนายรณรงค์บอกว่าจะแจ้งความเนี่ย
บุกรุกเคหสถานทำให้เสียทรัพย์
มินประมาทโดยการโฆษณาลักทรัพย์ในยามวิการ
ขนของออกจากบ้านเขาตอนกลางคืน หลายข้อหาค่ะแต่ล่าสุดธนาคารแห่งนี้ออกเอกสารชี้แจงแล้วนะคะ หลายข้อหาเลย
ชี้แจงแล้วนะฮะ ชี้แจงแล้วค่ะนี่ค่ะก็คงบอกชื่อธนาคารได้แล้วเนาะเพราะว่าธนาคารออกเอกสารมาเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการแล้วนะคะ
ธนาคารออมสินชี้แจงกรณีข่าวการปรับปรุงบ้านผิดหลังค่ะ
ชี้แจงแบบนี้นะคะจากกรณีที่เป็นข่าวข่าวนี้ค่ะ
ธนาคารได้เข้าซื้อทรัพย์จากการขายท่อตลาด
ก็คือบ้านเลขที่เก้าสิบเก้าทับสี่สิบสี่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองปฐุมธานี

ธนาคารว่าจ้างผู้รับเหมาภายนอกหรืออัลซอร์ส
ให้ไปปรับปรุงบ้านที่ซื้อมาจากการขายท่อตลาด
ให้มันมีสภาพดีพร้อมขาย แต่ไม่ได้รื้อถอนบ้านนะ ครับ
ผู้รับเหมาภายนอกไปสำรวจพื้นที่แต่ผิดพลาดค่ะ
ปรับปรุงบ้านผิดหลัง เพราะบ้านที่จะเข้าไปปรับปรุง อ่า
กับบ้านที่ไปทำผิดหลังเนี่ย มันคล้ายกัน ทำไมฮะ

ธนาคารออมสินบอกว่าทั้งสองหลังลักษณะคล้ายกัน
ก็เลยผิดหลัง และทั้งสองหลังไม่มีป้ายเลขที่บ้านอยู่หน้าบ้านค่ะ
ผู้รับเหมาภายนอกก็เลยไปปรับปรุงบ้านผิดหลังค่ะ
โอ้ยิ่งไม่มีป้ายเลขที่ยิ่งต้องตรวจสอบให้ชัดเลยนะว่ามันหลังไหนนะ
ก็นั่นน่ะสิคะแล้วก็ชี้แจงเพิ่มเติมบอกว่าก่อน
เข้าปรับปรุงสภาพบ้านเพื่อรอการขายเนี่ยค่ะ
ผู้รับเหมาที่เป็นผู้รับเหมาภายนอกเนี่ยนะคะ
เลื่อนย้ายสิ่งของในบ้านหลายอย่างแต่ธนาคารเก็บรักษาเอาไว้นะ
พอรู้ว่าผิดหลังปุ๊บธนาคารติดต่อเจ้าของบ้าน
หารือกันเมื่อยี่สิบกันยายนธนาคารขออภัยในความผิดพลาด
แล้วก็แจ้งขอส่งมอบของที่เก็บรักษาเอาไว้ ยี่สิบ รายการ
ตามที่คุณผู้ชมดูลิสต์ไปในเอกสารอีกฉบับนึงค่ะ
แจ้งว่าจะคืนเจ้าของบ้านแต่ว่าเจ้าของบ้านยังไม่ได้ไปรับของคืน
แล้วก็เรียกค่าเสียหายสองล้านสองแสนบาท
ธนาคารก็เลยนัดคุยกันอีกรอบ สี่ ตุลาคมนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ
เพื่อไปฟังข้อเรียกร้องจากทางเจ้าของบ้านผู้เสียหาย
และประเมินมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง
ธนาคารออมสินยืนยันจะรับผิดชอบค่าเสียหายอย่างเต็มที่ตามที่เกิดขึ้นจริง

ถ้ามีความคืบหน้าธนาคารจะแจ้งให้ทราบต่อไป
โอ้โห เออไม่น่าเชื่อเนอะ

มีหลายที่ไม่ใช่เหรอ